รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการชื่นชมโรงเรียนที่
คือครูที่นั่นเนี่ยนะครับโอ้โหไหวพลิบดีจริง
อบพยพนักเรียนไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ

มาพี่พี่ไปเร็ว พี่ ขึ้นนี่ก็ได้ อะเร็วเร็วเร็ว หมดโรงเรียน
หรือยังเนี่ย หมดหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบ

ตะบนอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพู
เร่งอพยพเคลื่อนย้ายนักเรียนทั้งโรงเรียนกว่า หกสิบ คนครับ
เพื่อพาเด็กนักเรียนไปหลบอยู่ในที่ปลอดภัย
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายก่อเหตุยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อบตอุทัยสวรรค์แล้วก็ไล่กราดยิง

โดยคุณครูพยายามเร่งให้เด็กนักเรียนขึ้นรถกระบะ
เนื่องจากไม่รู้ว่าคนร้ายจะมาถึงโรงเรียนตอนไหน

คุณครูคนหนึ่งคอยนับคอยนับจำนวนเด็ก
ครูอีกคนคอยอุ้มเด็กขึ้นรถอย่างเร่งรีบ

และอยู่ห่างจากศูนย์เด็กเล็ก ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้น

โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กตรีนุษย์เทียนทอง
ชื่นชมโรงเรียนโนนสวาสหนองภัยบูล

เคลื่อนย้ายนักเรียนและครูของโรงเรียน
ไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างรวดเร็ว

มีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง
เข้มงวดเฝ้าระวังบุคคลภายนอก
อาจเข้ามาก่อเหตุในสถานศึกษา
ผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณครูที่
โรงเรียนโนนสวัสดิ์หนองไพบูลย์แห่งนี้คุณผู้ชมครับ

จะต้องเป็นการมาเรียนวันสุดท้าย

ปิดล็อกประตูปิดไฟปิดพัดลม

กระทั่งมีการประสานมาจากสถานที่ปลอดภัยแห่งหนึ่ง
นำรถกระบะสองคันเข้ามาอบพยพเด็ก

ผมอยากจะชื่นชมคุณครูแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องโรงเรียนนี้จริง
ริงคือท่านมีสติควบคุมเด็กไม่ให้ตื่นตกใจร้องไห้
ท่านพยายามทำให้รู้สึกว่าครูปกป้องพวกเขาได้ครับ

มีคนร้ายกำลัง บุกยิงอยู่ที่อบตอุทัยสวรรค์นะครับผม
ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะเราจะเราชี้แจงว่าเด็กตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นที่ท่าอุทัยมีข่าวมีอะไร
แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงเราไม่ต้องหวาดวิตก
เราไม่ต้องร้อง ตกใจให้เราอยู่รวมกันเป็นหมู่ ใช่ครับ
คณะอย่าเพิ่งแตกแยกไปไหนนะคะใน
ในช่วงนั้นเราก็ จะบอกเหตุผลกับเด็ก ใช่
แล้วเด็กตอนนั้นจะไม่มีส่งเสียงไม่อะไร
คือให้ความร่วมมือกับกับคณะครูค่ะ
แล้วก็รวมทั้งคณะครูก็ไม่ได้ตื่นตนกหวาดกลัว
เราคือเราเราเข้มแข็งให้เด็กใช่ค่ะเรามีสติทุกอย่าง
เพราะว่าเพื่อเพื่อจะไม่ให้เด็กกลัว
นายคำเผยสารีแก้วอายุหกสิบห้าปี

บอกว่าหลังเกิดเหตุหลายคนประนามสาปแช่งผู้ก่อเหตุ
คือตัวนายคำเผยเนี่ยเขาเป็นห่วงชาวบ้านว่าจะไปเหมารวมถึงครอบครัวของผู้ก่อเหตุด้วย
ไม่ยอมไปช่วยงานศพภรรยาและลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุ
คือเขาอยากจะฝากไปถึงทุกคนว่าครอบครัวเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ

บ่ บ่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่ดอก มันเป็น มันสิเป็นว่า ที่เป็นบ้ายา
เพราะว่ามันมันจะได้ขึ้นศาลอีกเนี่ยมือมือหนีหรือมืออื่นเนี่ย คันโกรธก็โกรธ โกรธตั้งแต่บุคคล